บรรดาพี่ผู้ประกอบการรถบรรทุกบอกว่าไม่ทนแล้วนะคะ
จะขับรถบรรทุกวนรอบกรุงเทพมหานครเจ็ดจุดด้วยกัน

รอบกรุงเทพแต่พี่ต้นสบายใจได้
เขายืนยันว่าจะไม่ปิดถนน
จะขับรถวนเจ็ดจุดด้วยกันวนไปช้า

บอกชี้เป้าแทนได้ไหมอย่าไปวนเสียน้ำมันฮะ
ไปที่เดียวเลย อยู่แถวถนนพิษณุโลก

คุณจะพูดถึงเขาดินเก่าทำไม

ปุ้ยบอกตรงเลยมันคือกระทรวงพลังงานใช่ไหม
อย่าไปเถอะไปให้ถูกจุดเถอะพี่
ไปให้ถูกจุดที่ธรรมเนียบรัฐบาลว่าสั้น
อตรงนั้นแหละใกล้สุด
คือจะบอกว่าที่ออกมาครั้งนี้เขาบอกว่าสุดจะทนแล้วจริงนะ
ก่อนหน้านี้พยายามที่จะเรียกร้องไปที่กระทรวงพลังงาน

เกี่ยวอะไรเกี่ยวค่ะกระซัง

เขาเลยบอกว่าอยากให้ชะลอการเก็บภาษีสรรพสามิตรไปก่อนได้ไหม
เพราะว่าน้ำมันดีเซลถือว่าเป็นต้นทุนการขนส่งของเขา
ตอนนี้มันไปแตะเกือบสามสิบบาทต่อลิตรแล้วนะคะ
บอกว่าเรียกร้องให้ตรึงราคาให้อยู่ลิตรละ ยี่สิบห้า บาทได้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่าขนส่งต่างมันเพิ่มสักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เขาก็ไม่เคยเพิ่มบวกเข้าไปในราคาสินค้า
เพราะกลัวว่าประชาชนจะได้รับความเดือดร้อน
แต่ถ้าไม่สุดจริงผมว่ารัฐบาลคงไม่ยอมคุณโรสลิน
เพราะว่านั่นกระเป๋าตังค์รัฐบาลเลยนะภาษีสรรพสามิตร
ทีนี้ยังไงต่อคะจริงแล้วเนี่ยสามส่วนหลักนะคะที่เขาบอกว่าชะลอก่อนได้ไหม

สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะคะประกาศรวมพล
รวมพลังคนขับรถบรรทุก หนึ่งพัน คัน
บนถนนสายหลักรอบกรุงเทพมหานคร
จะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่สักประมาณสิบโมงเป็นต้นไป
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ลิตรละ ยี่สิบห้า บาท
โดยการหนึ่งวิธีการตรึงเนี่ยคือหนึ่งลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ห้า บาทต่อลิตร
ยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน
จะมีกองทุนใช่ไหมคะยกเลิกการเก็บเงินก่อนได้ไหม
มันจำเป็นไหมตอนนี้คือยกเลิกไปก่อน
ถ้าเกิดว่าเก็บก็ต้องไปเก็บกับเนี่ย ใช่อยู่ดีอะนะคะ ก็ไปบวกเป็นค่าน้ำมัน
แล้วก็ยกเลิกการให้ยกเลิกเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ

จุดที่หนึ่งเนี่ยจากบางปะกงบางนานแล้วก็วกกลับไปทิศทางที่จะกลับชนบุรีนะคะ
จุดที่สองวิ่งจากราชบุรีมายังพระรามสองแล้วก็มาที่ถนนกาญจนาพิเศษ
จุดที่สามก็คือถนนพุทธมนตรสายห้า
จุดที่สี่บริเวณภาคเหนือก็คือวิ่งจากลำปางกำแพงเพชรมาจอดที่อายุทยา
ส่วนจุดที่ห้าวิ่งจากโคราชมายังหินกองสระบุรี
จุดที่หกวิ่งจากแหลมชะบังมายังอำเภอศรีราชาแล้วก็กลับไปที่แหลมชะบังอีกครั้งหนึ่ง
จุดที่เจ็ดจะวิ่งผ่าเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งทั้งเจ็ดจุดวิ่งพร้อมกัน
เริ่มตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายโมงตรงนะคะ
อันนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นี่เห็นไหม
คุณผู้ชมทีนี้จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ประธานสาพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยคุณอภิชาติไพรรุ่งโรธเนี่ย

ไปหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยัน
ข้อเรียกร้องเดิมก็คือให้รัฐบาลดูแลราคาน้ำมันให้กับผู้ประกอบการขนส่ง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยื่นหนังสือไปถึงรัฐบาลหลายครั้งแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะเงียบๆนะคะส่วนกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังยืนยันเลยนะคะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันลงเพื่อแก้ไขปัญหา
คาน้ำมันที่สูงขึ้น การใช้กลไกกองทุนน้ำมันเพียงพอต่อการรักษาระดับราคาในปัจจุบัน

เข้าหารือในคอรมอลวันนี้เข้าประชุมคอรมอลใช่ไหมค

วันนี้ปตทประกาศราคาน้ำมันขายปลีก
ปรับตัวขึ้นทุกประเภทเลย
มีผลตั้งแต่มีผลแล้วตั้งแต่ตีห้า

คุณโชคดีเมื่อวานพอทันทีที่มีข่าวนี้

ภรรยาผมถึงขนาดจะขับรถออกมาเติมน้ำมัน

ขึ้นเยอะนะคะหกสิบสตางค์ต่อลิตรเนี่ยเกือบบาท